ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาทวีสิน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา พูดไว้หลายเรื่องนะฮะ ค่ะ อืม
แน่นอนว่าเราก็ต้องถามเพิ่มเติมกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรี ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ
เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามว่าเอ๊ะนี่พักเพื่อไทยเขาเปิดตัวคุณเศรษฐาเนี่ย
ท่านนายกว่าอย่างไร บิ๊กตู่ก็ตอบเอาไว้บอกแล้วเขาเด่นตรงไหนยังไง ค่ะ
รวมทั้งคำพูดที่บอกว่าประเทศไม่ใช่ธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง
คุณเศรษฐาบอกว่าที่พลเอกประยุทธ์พูด
ประเทศไทยประเทศ ชาติไม่ใช่ ธุรกิจไว้นะ ก็ไม่ผิด เพราะประเทศไม่ใช่บริษัท
ถือว่าทั้งหมดเป็นคำเตือน ไม่ได้โกรธหรือว่าน้อยใจแต่อย่างใด
เพราะพยายามมองโลกในแง่ดี รวมถึงเรื่องที่นายจตุพรพรหมพันธ์
ซึ่งเป็นอดีตแกนนำนปชออกมาเตือนว่าการเปิดหน้าทางการเมืองเต็มตัว
ให้ระวังจะเจอทุกขลาบ คุณเศรษฐาบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไร
มันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นต้องมีทั้งคนได้คนเสีย
ขออย่างเดียวอย่าเอาประเทศและประชาชนมาก่อนเรื่องส่วนตัว
คุณยิ่งรักชินวัฒน์เรื่องการไปประชุมกับนักธุรกิจ
เกรงไหมว่าจะถูกหยิบยกเรื่องนี้นำมาโจมตีอีก
คุณเศรษฐาบอกว่า ไม่กลัวนะฮะ
เพราะตอนที่ไปพบปะพูดคุยกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรในอดีต
มีนักธุรกิจร่วมประชุมพูดคุยอยู่หลายคน
แล้วคนที่หยิบยกเรื่องนี้มากล่าวหาพาดพิงก็ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีไปแล้ว
แล้วก็ออกมาขอโทษต่อทางสาธารณะไปแล้ว
รวมทั้งมีการชี้แจง กันเสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้ว คือผมผมอย่างที่ผมเรียนเมื่อวาน
ผมน้อมรับ ผมถือเป็นคำแนะนำนะครับ สิ่งที่ท่านพูดก็ไม่ได้ผิด นะครับ เพราะว่าประเทศก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่บริษัท ธุรกิจก็ เจอครับธุรกิจก็เจอทำอะไรก็เจอครับ คุณถามมาตรงๆเลยผม ผมเลย อ๋อเมื่อ เมื่อกี้ เจอเหมือนคน อะไรอย่างเงี้ย Four Seasons ครับ เพราะว่าคือ คุณคุณ เชษฐามาอยู่ตรงนี้แล้วแน่นอนว่าสัก วันหนึ่ง เอออ๋อไม่มีปัญหาครับ
ผมผมผมผมผมโอเคครับก็ถามมาก็ก็ก็ก็ผมผมก็ถามมาเพราะเมื่อกี้ผมก็บอกมาแล้วว่ามีมีมีชื่อผมไปอยู่ร่วมด้วย
เราอยู่กันหลายคน นะครับมีนักธุรกิจอยู่หลายคน
แล้วก็คนที่กล่าวหามาก็ถูกฟ้องร้องไปแล้วก็ได้มีการออกมาขอโทษ
ในที่สาธารณะแล้วชี้แจงไปเรียบร้อยจบไปแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไร
เมื่อวานนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกเมื่อวานก็โชว์แล้ว
นะครับเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับมาแบบโอ้โชว์ตัวไปเมื่อวานวันแรก

บางคนบอกว่าเก้าถึงเก้าจะลดลงเร็วเกินไปยกมือไหว้ช้าเกินไป
ยิ้มเยอะเกินไปทำไมไม่ตอบให้มันชัดเจนกว่านี้อะไรก็มีก็มีครับ
ก็ ฟังแล้วก็เหนื่อยครับ เหนื่อยนี่หมายความไม่ได้ไม่ได้ท้อนะ
แต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องปรับปรุงตัวเยอะ
คุณเศรษฐาก็บอกว่าปัจจุบันอายุหกสิบปีแล้ว
ทำงานในแวดวงธุรกิจมานานหลายสิบปี
ก็อยากเอาความรู้ประสบการณ์ต่าง
มาช่วยผลักดันให้กับประเทศชาติบ้านเมืองได้เดินหน้าต่อไป
เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะฮะว่าถึงเวลา เลือกตั้งกันจริงขึ้นมาเนี่ย
จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทยหรือไม่อย่างไรนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวทางฝั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีนะครับ
วันนี้เดินทางไปเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาทางวิชาการให้ความรู้
กับบุคลากรท้องถิ่น ที่จัดโดยสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย
หรือว่าอบตที่หอประชุมร้อยปีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีนะครับ
นี่ฮะ คือวันนี้เนี่ยบิ๊กตู่ ประกาศขึ้นค่าตอบแทน
ให้กับสมาชิกอบตทั่วประเทศนะฮะ

จะขึ้นสัปดาห์หน้าเลยนะคุณอรัชพร

นี่นายกรัฐบาลขึ้นให้นะฮะ

ถ้าได้เป็นนายกอีกแล้วจะขึ้นนะ
ขึ้นให้แบบเห็นเลย
คือถูกอกถูกใจบรรดาสมาชิก
อบตทั่วประเทศเลยนะครับ
แล้วตอนขึ้นปราธกฐาบนเวทีเนี่ยนะฮะ นี่พลเอกประยุทธ์ที่ประกาศเอาไว้
บอกว่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เซ็นขึ้นค่าตอบแทนให้กับนายกอบตสมาชิกอบตทั่วประเทศแล้ว
เดี๋ยวจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาในสัปดาห์หน้า
และจะยกฐานะอบตขึ้นเป็นเทศบาลด้วย เพื่อให้ได้รับสวัสดิการเทียบเท่ากับเทศบาล อืม
นี่ พลเอกประยุทธ์ก็เหมือนกับจะทราบว่ามีคนรอฟังอยู่หรือเปล่า
ก็เลยพูดทิ้งท้าย บอกนี่ผมไม่ได้หาเสียงนะ ค่ะ
บังเอิญมันทำเสร็จตอนนี้พอดีเลย เอาลองฟังดู บังเอิญ

อบต รองนายกอบต ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิก
สภาอบตเลขานุการ
ขณะนี้รัฐมนตรีมหาดไทยกำลังดำเนินการ อยู่คาดว่าจะลงนามแล้ว
ประกาศในราชกิจจาในสัปดาห์ หน้า
เพราะว่านี่คือทำมานานแล้วแล้วก็ทำให้ได้ในช่วงนี้

ตู่ก็บอกไม่ได้หาเสียง

อันนั้นนโยบายหาเสียงที่เขาประกาศไปก่อนหน้านี้

นี่ขึ้นค่าตอบแทนให้กับอบต.

แสดงว่าทำแล้วล่ะสิใช่ไหม

ลงสมัครสอสอพังงาเขตสองอันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ ช่วงนี้ต้องเดินสายแบบแยกร่างกันหน่อย อาจจะที่เดียวแต่แยกสองร่าง อืม ค่ะ
โดยเขตหนึ่งของพังงานะครับยังเป็นนางกันตะวันตันเถียน
ซึ่งคุณจุลินบอกว่าเดี๋ยวเสาร์นี้จะมีเซอร์ไพรส์บนเวทีปราศัยใหญ่
ทีนี้เรื่องการเมืองณขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าประชาธิปัตย์
ถูกดูดสอสอไปเยอะ เพื่อไปลงสมัครในการเลือกตั้งครั้งหน้ากับพักอื่น
ไปรวมไทยสร้างชาติก็เยอะนะ แต่ไม่รู้วันนี้คุณจุลินพูดถึงใครนะ ค่ะ
วันนี้คุณจุลินบอกว่าฝากไปถึงพักการเมืองบางพักนะ

ว่าไม่มีวันเป็นสถาบันทางการเมืองได้
เพราะสถาบันทางการเมืองต้องสร้างคน
ต้องสร้างนักการเมืองให้มีคุณภาพ
ไม่ใช่ไปรวมพลคนย้ายพักมาอยู่ด้วยกัน
หรือไปตกปลาในบ่อเพื่อน
แบบนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ยั่งยืน
นะครับ ความลับนั้นไม่มีในโลก แล้วก็ปลามันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นความลับอะไร

เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ยั่งยืน

พรรคตกปลาในบ่อเพื่อนสุดท้ายก็กลายเป็นพรรคเฉพาะกิจ
ไม่มีวันเป็นสถาบันทางการเมืองได้ อ้าวเวลาจะให้คำตอบฮะ ตกปลาบ่อเพื่อนเหรอคะ นึกไม่ออกเลย